เรื่องของสายที่มันระโยงระยาง

คราวนี้เกิดขึ้นกับคุณยายเจ็ดสิบสองปีที่ระยอง
โดนสายเคเบิ้ลที่มันห้อยลงมาค่ะ

ยายอะเจ็ดสิบสอง แล้วอะ ได้รับบาดเจ็บอะค่ะคุณยายกัลยาตรีราศีอายุเจ็ดสิบสองปี เจ็ดสิบสองแล้วอะค่ะ
โดนสายเคเบิ้ลที่มันพาดระหว่างเสาไฟฟ้า ที่มันข้ามฝั่งถนนมา
เกี่ยวรถจักรยานยนต์จนล้มคว่ำแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
ยายเนี่ยโดนตรงแขนตรงขาเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยตลาดเก่า
โกดังช่วงแยกโรงก๋วยเตี๋ยวที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
แล้วตอนที่เกิดเหตุเสร็จเนี่ยนะคะพลเมืองดีก็เห็นค่ะ
รีบมาช่วยนำตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลบ้านฉาง
ยายจ๋าเล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นมันเป็นยังไงคะ
เราก็ล้มเลย นี่ไงรถนี่ไงเนี่ย มันล้มลงไปเลยยังดีเบรกไม่หักเห็นไหมเนี่ย ล้มลงไปมันคว่ำไปแล้วไปนั่งถนนน่ะยังดีว่าเบรกไม่หักอะ แม่แล้วรถตู้เขามาเขามาจากเลี้ยวนี่ใช่ไหมยังดีเขาไม่มาเร็วเขาไม่ได้มาตรง เนี่ย
คุณผู้ชมคือมันก็มองไม่เห็นอะ มันไม่เห็นจริงๆ
ซึ่งคุณยายบอกว่าอยากให้เจ้าของสายเคเบิ้ลมารับผิดชอบหน่อย
จัดเก็บพวกสายสื่อสารสายเคเบิ้ลให้มันให้มันดีหน่อย
เพราะว่ามันห้อยตรงเต็งลงมาจนมันน่ากลัวค่ะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยทำให้เรียบร้อย
เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับชาวบ้าน
นี่ยังโชคดีนะที่คุณยายเห็นไหมถกกางเกงให้เราดูเลย
ตรงหัวเข่าเป็นแผลถลอกตรงข้อศอกเนี่ยตรงนี้ก็เป็นแผลถลอก
แล้วถ้าเกิดว่าคุณยายไม่ได้โชคดีแบบนี้
ข่าวที่เรานำเสนอมันเป็นอุบัติเหตุ
ที่ทำให้คนได้รับบาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตจากไอ้พวกสายระยงระยางแบบนี้
แล้วคุณอรัชพรชาวบ้านอย่างเราเนี่ยไม่รู้หรอกว่าไอ้สายนี้มันของเจ้าไหน
เราต้องไปแจ้งใครแต่คือถ้าเกิดเราไปแจ้งผิดผิดเจ้าไม่ใช่เจ้าของเขาเนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่มีอำนาจต้องให้เจ้าของบริษัทนั้นมาทำ
คือส่งคนมาตรวจสอบกันหน่อยดีไหมคะ บริษัทอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีสายพาดแบบเนี้ยจะ โทรศัพท์จะไฟฟ้าจะอะไรก็ได้ ลองมาตรวจสอบกันดูทุกเดือนดีไหมอะ ค่ะ เออ ใช่แล้วยิ่งช่วงที่แบบพวกมีพวกพายุฤดูร้
บางทีมันก็จะทำให้สายเนี่ยมันหลุดแล้วก็มันห้อยลงมาแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวรอให้มีคนเจ็บคนตายก่อนแล้วค่อยออกมารับผิดชอบนะคะ ตรวจสอบก่อนเกิดเหตุดีกว่าเอาคุณ